ต่อไปนี้บอกเลยว่าใจหายวาบ
สาวนักศึกษาคนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อมที่ร้าน
ปรากฏว่าวันไปรับรถคืนเนี่ยไม่ใช่แค่รถหายค่ะ
ร้านก็หายวับไปกับตา เหมือนกันค่ะ อ้าว
เชอรี่คะพี่ว่าน้องเขาอาจไปผิดที่ป่ะคะเรื่องไงคะ?
ไม่ได้ไปผิดที่ค่ะถูกที่เลย
อยู่ดีก็หายไลน์ไม่
ตามแคปชั่นนี่คือวันเดียวนะ
โอ้ยเอ็นดูคุณผู้ชมค่ะ
คือร้านซ่อมรถเนี่ยเหลือแต่เศษเหล็กสังกษี
โครงสร้างอีกเล็กน้อยเอาเป็นคุณคุณใจหายแวบปะล่ะ

นี่เป็นคลิปของนักศึกษาสาวคนหนึ่งค่ะ
หลังจากที่เธอนำรถจักรยานยนต์เอามาซ่อมที่ร้าน
ซ่อมไปวันเดียวนะอีกวันกลับมารับรถ
เฮ้ย ร้านมีสภาพอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชม
ร้านไปไหนแล้วรถของเธอไปไหนด้วย
ระบุข้อความเลยแล้วรถฉันล่ะ

เหตุการณ์จริงไม่ได้คอนเทนต์เลยคุณผู้ชม

สาวเจ้าของคลิปบอกว่าใจหายแวบจริง
วันที่ยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
เธอนำรถจักรยานยนต์ไปซ่อมนะฮะ
พอกลับไปรับรถอีกทีปรากฏว่าตามภาพที่คุณผู้ชมเห็น
ร้านหายไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรไว้สักอย่าง
แต่เธอบอกว่าดูไปดูมา
ร้านเขาเขียนป้ายบอกเอาไว้

ร้านเนี่ยย้ายออกไปนะอีกห้าร้อยเมตร อ๋อ นะฮะก็เลยปะโถ

ไม่บอกไงน้องก็ตกใจสิ
โทรศัพท์ไปหาเจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกว่า
ใจเย็นๆอีหนูเอ้ยรออยู่หน้าร้านนั่นแหละหลังจากนั้นเจ้าของอู่เนี่ยนะเขาก็เอา
เอารถมอเตอร์ไซค์น้องมาคืนให้เรียบร้อยแล้วแหมคุณพี่ ได้รถคืน สรุปได้รถคืนนะ
ย้ายร้านเฉยแต่อาจจะลืมบอกลูกค้า
ตายแล้วพี่ ย้ายไวนะวันเดียวพี่ก็ย้าย
เดียวแล้วหมดเลยอะใจหายแวบเลยคุณผู้ชม